ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนำคลิปภาพคลิปนี้มาให้ทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเรา
บอกว่าจะได้เห็นกันว่าจริงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เหตุการณ์ที่ราชบุรีนะคะที่มีเพื่อนบ้านเนี่ยก่อเหตุยิง
พ่อแม่ลูกและเพื่อนบ้านอีกคนยิงไปสี่คน
เสียชีวิตไป๒บาทเจ็บอีก๒
คือตัวคนที่ยิงเนี่ยอ้างว่ามีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
จนถึงขั้นมาชกต่อยกันหน้าบ้าน
ก็เลยสุดท้ายเนี่ยสู้กันไม่ไหวชักปืนออกมายิง
แต่ฝั่งของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่มี
ชกต่อยอะไรกันก่อนหน้าบ้านเลย
คนก่อเหตุมาหน้าบ้านมาถึงปุ๊บยิงปั๊บ

พี่เผือก พี่เผือกผมรักพี่เผือกนะพี่เผือกทำผม นะ เอาลองดูไหม

พอแล้ว ถ้ามันไม่ฟังขวดมากูไม่ยิง กูยิงแค่คนละนัด อนุชาขอโทษ มีปกติที่ไม่ทำใครหรอกทำไมปีเข้ามาพร้อมกันพี่น้องกูบอกกูไม่ไม่ทำ
นี่แหละค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่นายชาคริส ครับ
บุญนาคอายุสิบหกปี
ลูกชายของนายอนุชาบุญนาฏ
เคยมีเรื่องกับนายพรโรธ
หรือเผือกอายุห้าสิบเจ็ดปี
เขาก็พยายามถ่ายคลิปเหตุการณ์ที่ทะเลาะกัน
แต่กลับถูกในเผือกยิงใส่จนล้มลง
แล้วในเผือกก็เดินไล่ยิงนายอนุชาก็คือพ่อนะคะครับ
และนางอำพรซึ่งก็คือแม่
รวมไปถึงนางพัชรีซึ่งก็คือเพื่อนบ้าน
ยิงไปรวมทั้งหมดเจ็ดนัด
ตามภาพก็จะได้ยินเสียงขวดแก้วตกแตกระจายอยู่หลายครั้ง
คือนายชาคริสที่ถูกยิงเนี่ยนะคะ
นอนร้องโอดอวยด้วยความเจ็บปวด
นายอนุชาที่ถูกยิงแล้วล้มลงไปยังพูดว่า
เผือกผมรักพี่เผือกนะพอแล้วพี่เผือกนี่นะคะ
แล้วก็มีเสียงผู้หญิงเข้ามาถามในเผื่อคนก่อเหตุว่ายิงทำไม
ในเผือกตอบกลับไปว่าเป็นเพราะเมียของนายสมชายคนเดียว
ตอนแรกตั้งใจจะยิงคนละนัด
แล้วในเผือกก็ไม่ได้หนีไปไหน
อยู่ที่จุดเกิดเหตุเพื่อมอบตัวอันนี้คือลำดับเหตุการณ์ตามภาพภาพนี้นะคะตามคลิป
คลิปนี้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราก็เลยถามลูกสาว
ของนายอนุชาถึงเหตุการณ์ในคลิปที่น้องชายถ่ายเอาไว้ แล้ว
ก็ถามถึงชื่อบุคคลอื่นที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
คุณผู้ชมว่าคือใคร เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุนี้ไหมเกี่ยว
อะไรกับเหตุการณ์นี้ เธอบอกว่าเธอไม่แน่ใจนะคะว่าสาเหตุเกิด
จากอะไรแต่คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องขัดแย้งทางธุรกิจในหน้า
จำนำรถในเผื่อคนก่อเหตุให้การภาคเศษอ้างว่าป้องกันตัว
บันดาลโทษะเพราะถูกท้าทายถูกต่อย แต่ตัวลูกสาวของนาย
อนุชายืนยันว่าถ้าดูในคลิป นายอนุชาก็คือพ่อค่ะพูดดีกับ
เขาทุกคำทั้งทั้งที่ถูกยิงก็พยายามหนีกลับบ้านคือเขาหนีกัน
ตั้งแต่ที่ร้านอาหารไปเจอกันก่อนที่ร้านอาหารหนีกลับบ้านแล้ว
มาเกิดเหตุนี้คือเหมือนกับเผือกตามมาถึงบ้านอะแล้วก็มา
ยิงเลยเขายืนยันว่าไม่ได้มีการชกต่อยอะไรกันหน้าบ้านเพราะ
บอกว่าหลักฐานก็คือคลิปภาพคลิปนี้เห็นว่าในเผือกมา
หน้าบ้านแล้วยิงเลยตอนนี้ตัวนายอนุชาก็คือพ่อเนี่ยนะคะ
ได้รับบาดเจ็บนะคะรู้สึกตัวแล้ว พยายามเขียน ถามถึงในเผือก
คุณผู้ชมคะไม่มีใครกล้าบอกค่ะครับว่าตัวลูกอะตัวนายชาคริสอะ
อืมเสียชีวิต ไม่มีใครกล้าบอกค่ะว่านางอำพรผู้เป็นแม่ค่ะ
ภรรยาของนายอนุชาเสียชีวิตครับไม่มีใครกล้าบอกเรื่องนี้ โอ้โห
วันนี้ขณะที่ คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรากำลัง สัมภาษณ์
ลูกสาวของนายอนุชาอยู่นะฮะค่ะอยู่ดีดีนะครับทุกผู้ชมครับ
ยังเป็นห่วงเรื่องคดีหรือเปล่า

คือถ้าตายก็ตายแบบ

คือเขาเขาตั้งใจยิงอะพี่
เสียงพ่อคือบอกว่า

ร้องขอชีวิตนะพี่ว่าเอออย่าทำเลย

แล้วทีนี้คือพี่ผู้หญิงอะที่

เฟี่ยงขวดโซดาออกไป

เขาก็ยิงซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำ

พูดว่าเราเฟี่ยงขวดโซดาใส่เขาก่อน

พ่อ ทุกคนล้มหมดแล้ว
พี่คนนี้แกคือคนสุดท้ายแล้วไง

แต่มันเฉียวแค่ตรงขาหัวเข่าเขา
ใช่เขาก็เลยต้องป้องกันตัวเองอะพี่
คนที่ถูกยิงเฉียวไปด้วยเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านชื่อนางพัชรีนะฮะเพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับถูกยิงที่เข่าซ้ายนะซึ่งเราก็ได้คุยด้วยนะครับเธอบอกว่าในเผือกผู้ต้องหาเนี่ยกับนายอนุชาเขาทะเลาะกันตั้งแต่ที่ร้านอาหารแล้วแล้วในเผือกเอามีดออกมาขู่นายอนุชาตอนนั้นเห็นท่าไม่ดีนะครับก็เลยพากันกลับบ้านนะแต่ว่ามีคนที่มาก

ได้แยกตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพคนละวัดนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะจัดที่วัดในพื้นที่บ้านเกิดนะฮะไม่ได้จัดที่นั่นนะฮะเนื่องจากกลัวจะไม่ปลอดภัยนะเนื่องจากในเผือกเองก็แม้จะมอบตัวแต่เขาก็กังวลกันอยู่นะครับ ช่วงเย็นก็มีพิธีรดน้ำศพนายชาคริตบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับ